ยายย้อย น้ำยายไม่

ถ้าแยกกันก็จะกลายเป็นขนมกับเส้น
มันก็จะไม่ใช่สิ่งที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้

โอ้โหอยู่ที่จังหวัดนี้ถ้าพูดมาแล้วจะต้องโตโอโตใจ

แพร่ไปที่จังหวัดแพร่ครับ

ขนมเส้นบีบกันสดๆร้อนๆแบบนี้ต้องไปกินที่บ้านแม่ลานพั
ฒนาตำบลห้วยอ้ออำเภอลองจังหวัดแพร่ ของคุณธงชัยและคุณกฤษณาพงษ์สัจจา เจ้าของร้านขนมเส้น ร้านนี้ขาย
ดิบขายดีเห็นว่าขายได้วันละ หนึ่งร้อย กิโลกรัมหลายคน
คงงง เอ้าทำไมได้ชื่อว่าขนมเส้นน้ำย้อย ไปฟังคำตอบพร้อมกั
ค่ะ ขนมเส้นน้ำย่อยก็คือขนมเส้นที่บีบใหม่ๆนะคะ คือว่าบีบออกมาจากเตาแล้วก็ล้างน้ำแล้วก็ขึ้นบ่ต้องจับเป็นหัวนะคะ ก็คือว่าเอาใส่จานแล้วก็กินเลยน้ำมันก็คือว่ามันยังย่อย

ที่มาขนมเส้นน้ำย้อยก็เขาทำเส้นกันสดใหม่

น้ำก็เลยยังย้อยหยดติ๋งติ๋ง
แล้วนำไปกินกับน้ำพริกสูตรเด็ดของทางร้าน
แต่หากคุณลูกค้าต้องการกินเป็นน้ำขนมเส้น

ก็มีพร้อมบริการ
คือขนมเส้นที่มาใส่ใส่พริกเยอะน้ำปลา
แล้วก็คลุกคลุกคลุกกินกับถั่วลวกผักลวก

มันเป็นสูตรเฉพาะของเราหรือว่ามันมันมาจากไหน

แต่ว่าเขาก็จะมีเคล็ดลับของเขานิดหน่อย

แล้วลูกค้านี่ที่ชอบกินที่สุดคือ
จะเป็นน้ำย้อยหรือจะเป็นน้ำน้ำแบบนี้ครับ

ส่วนราคาบอกแล้วอย่าตกใจ

หนึ่งชุดประกอบด้วยขนมเส้นครึ่งกิโลกรัม

และผักอีกหนึ่งจานกินได้สามคน
ราคาเพียงชุดละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น
ขนมเส้นน้ำย้อยเจ้านี้ถือเป็นต้นตำรับของอำเภอลอง
ถึงแม้ในพื้นที่จะมีร้านแบบนี้นับสิบร้าน
แต่ลูกค้ารู้ดีของแท้และแน่นอน

ต้องที่นี่เท่านั้นแหละจ้า

ใช่ค่ะที่มาของขนมจีนน้ำย้อยขนม
ย้อยก็คือเขาบีบเส้นสดลงไปในน้ำ
แล้วก็ขึ้นมาเลยยังแบบน้ำมันยังหยดติ้งอยู่
สดใหม่และที่สำคัญพอยกมาเป็นชุดเนี่ยนะ

ราคาแค่ยี่สิบห้าบาทคุณผู้ชม
ถูกมากจริงอิ่มกันพุงแตกคุณผู้ชม

นี่แห่ แพร่ปะโถไม่ใช่แห่
ค่ะไปกันได้ที่จังหวัดแพร่นะคะ
อีกหนึ่งเมนูที่วันนี้ตั้งใจภูมิใจนำเสนอมาก
สำหรับใครที่ชื่นชอบทานก๋วยจับยวนแบบแพะกระดูกหมูแบบเบิ่ม

แต่ว่าเป็นก๋วยจับยวนที่เราไม่ต้องไปไกลถึงภาคอีสานอยู่ใกล้
ใกล้กรุงเทพนี่เองจังหวัดชนบุรีค่ะ
บอกเลยว่ากินก๋วยจับยวนแล้วก็ได้กินเล้งแซ่บแบบบิ๊กเบิ้ม
โอ้โห รับรองว่าอิ่ม
ใช่เห็นภาชนะใส่ก็เก๋แล้ว

ยิ่งได้ยินมาปากต่อปากว่ารสชาติร้านนี้แซ่บเหลือหลายค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราอยู่นิ่งไม่ได้ลงพื้นที่บุกไปตามหาร้านนี้
จนเจอร้านก๋วยจับยวนรสเด็ดตั้งอยู่บนถนนสายบ้านเก่าพานทอง
ตำบลบ้านเก่าอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีค่ะ

พบเจ้าของร้านตอนนี้กำลังเสิร์ฟกำลังง่วนทำก๋วยจับยวนอยู่เลยนะคะ
ใส่ชามคล้ายกับหม้อดินเนี่ยที่ฉันบอกเนี่ยโอ้โหมือเป็นระวิงเลยคุณ

ลูกค้าเขาก็มาทั้งแบบมีทั้งแบบมาเป็นคู่แล้วก็พากันมาเป็นครอบครัว

ครับ แล้วเห็นแบงค์ใหญ่ๆเนี่ยคิดว่าสมราคาที่ไหม ก็สมควรครับ

ใช่ค่ะนอกจากความชอบกินก๋วยจับยวนเป็นพิเศษ
ของเจ้าของร้านที่จุดประกายแล้วก็ต่อยอดให้เจ้าของร้านวัยสามสิบปี
เปิดร้านขายก๋วยจับยวนเล้งรสเด็ดจังหวัดชนบุรีเนี่ยนะคะ
เขามีการสั่งวัตถุดิบโดยเฉพาะเส้นก๋วยจั๊บแล้วก็หมูยอของแท้มาจากอุบลราชธานีนะคุณ
เพื่อให้ลูกค้าได้กินก๋วยจับยวนอร่อยแบบออริจินัล
โดยไม่ต้องเดินทางไปไกลถึงภาคอีสานเลย
ลูกค้าก็เดินทางไปอุดหนุนกันไม่ขาด
สายขายดีจนแทบจะไม่มีเวลาให้สัมภาษณ์กับเราเลยคุณค่ะ
ก็พออยู่ได้ค่ะพี่ พออยู่ได้ เอ่อเพราะว่าชอบค่ะ
ก๋วยจับยวนเล้งหมูว่าอร่อยแล้วนะคะ
ถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการแบบออปชั่นเสริมค่ะ
ทางร้านเราก็สามารถสั่งได้เช่นเดียวกัน
ตีนไก่นั่นเองเท้าไก่ยังเปื่อยอะ
ใส่ไข่ก็มีสั่งเพิ่มได้หมด
สำหรับเล้งเนี่ยนะคะมีชื่อเต็มว่าเอี๊ยะเล้งหรือว่าเอียวเล้ง
หลายคนสงสัยว่ามันคือกระดูกส่วนไหน
มันคือกระดูกส่วนสันหลังของหมู
ซึ่งมันจะเป็นส่วนต่างจากกระดูกหมูทั่วไป
ตรงที่ว่ากระดูกตรงปกติเนี่ยเนื้อมันจะน้อย
ทานแล้วมันไม่ฟินอะมันไม่อิ่มเนอะมันได้เนื้อนิดนึงกระดูกเยอะ
แต่กระดูกส่วนตรงนี้มันจะมีเนื้อแบบเนื้อเยอะมาก
ลายขนาดนั้น ใช่ค่ะแล้วก็น้ำซุปที่เขาต้มเนี่ยนะก็หวานกลมกล่อมแล้วรสชาติก็จัดจ้าน
เป็นแบบก๋วยจับยวนที่มีความแบบเผ็ดแซ่บซีดซาดดูสิคุณ
พริกรอยเต็มไปหมดเลย
แล้วเป็นเมนูหนึ่งเมนูนะครับที่น้องใบตองเขาชอบทานด้วย

เคยเห็นน้องเขาทานแล้วต้มเล้งพวกนี้โอ้โห

ทานจนสุนัขที่มองอยู่น้ำตาไหลเลยฮะกระดงกระดูกไม่ให้เหลือ

จุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ

ตลอดกิน

กันเลยเหรอฮะ เชิญ

คืออะไรฮะ หมูหมูผัดตะไคร้ค่ะ

รสชาติ

ได้ นี่ก็คือ กุ้ง

แม่น้ำ เนื้อมันเด้ง

ช่อนปลาช่อน

ปลาช่อนท้องนาค่ะ ค่ะ ปลาช่อนท้องนา

รสชาติกลมกล่อม

นี่ค่ะ กุ้งกุ้งผัดเกลือค่ะ

กุ้งหอยปูปลา

ใช่ค่ะ ปูม้า

อร่อยมาก

ครับรายการตลอดข่าวในช่วงของตลอดกิน
ต้องขอขอบคุณแม่เล็กมากเลยนะครับ

ทั้งนี้ทั้งนั้นในช่วงของตลอดกินอาทิตย์หน้า

จะไปพร้อมกับรถคู่ใจของผมนะครับ

เอาละขอบคุณมากเลยนะคะแม่ละครับ
ได้ถุงมาเริ่มเลย
คุณชนะ สายไหม
ไม่สายนะวันนี้วันนี้ก็มาปกติแปดโมงเก้าโมงก็ถึงออฟฟิศแล้ว

ไม่ก็บอกว่าไม่สายปกติผมก็มาแบบตรงเวลานะ

นี่ไงอยากจะให้ดูอยู่ในนี้หมดแล้ว เรียบร้อย

มีคุณผู้ชมถามว่าบนโต๊ะเนี่ยกินคนเดียวหมดจริงเหรอ?
โอ้โหของอร่อยจะเก็บไว้ทำไม
แล้วมีคนถามว่าคุณชนะไปคนเดียวจะไม่พาดิฉันไปเหรอ?
ไม่ไปครับไม่พาไปก็เขาอยู่ที่นี่แหละ
ทำด้วยอะไรดิฉันไปว่ายน้ำตามไปเห็นไหม

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวบอกว่าไม่สายโถ
โรตีสายไหมพักไว้ก่อนเพราะว่าช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่
ช่วงหน้ายังมีของกินรออยู่ เพียบครับ ยังไม่ หมดค่ะ